เรียนเนี่ยสัตว์อะไรจะชอบแต่ตัวนี้บอกชอบมากขอจองลูกนี้นะ
น้องอยากกินทุเรียนครับทุกคนนี่นะครับ
น้องมาเฝ้านะครับ บอกว่าลูกนี้สุกแล้วพร้อมกินนะครับ

ตัวที่ชอบทุเรียนคือเต้างูเหรอค
เต้างูตัวนี้ล่ะค่ะ
ขดหงิกหงิกงองออยู่ตรงทุเรียนลูกนี้

เฉลยตรงนี้เจ้าของคลิปบอกมันคืองูแมวเซาค่ะ
มันขดหงิกหงิกงองออยู่ตรงเปลือกของทุเรียนแล้วขดเล็กมาก
ไปก็ไม่สนใจก็นึกว่าเป็นใบไม้อาจจะติดที่เปลือกทุเรียนมาก็ได้

เขาบอกทุเรียนเนี่ยเพิ่งเก็บสดมาจากสวนนะ
แล้วก็เตรียมที่จะส่งทุเรียนผลนี้ให้กับลูกค้าด้วย
แต่ว่าเจ้าของคลิปเนี่ยโต๊ะกระใจค่ะ
มาดูดีเอ้ามันไม่ใช่ใบไม้นี่

ตั้งหลักได้ก็ยกมือถือขึ้นมาถ่ายคลิปเอาไว้
ในคลิปเนี่ยเจ้าของคลิปเขาก็ยังแซวงูประมาณว่า
สงสัยน้องคงอยากกินทุเรียนลูกนี้ละมั้ง
เกาะแน่นเลยทีเดียวไม่ยอมไปไหน
แต่ก็นับว่าโชคดีไปนะ
เพราะว่าไม่โดนงูแมวเซาเนี่ยฉกซะก่อน
เพราะว่าตอนที่กำลังคัดทุเรียนอาจจะมีการเผลอจับได้ไง มุมไหนคิดอีกมุมไหม มันอาจจะไม่ได้
เกาะ หนามมันตำอะ แต่มันติด คือออกไม่ได้

แมวงูแมวเซาใช่ไหมมันก็จ้องอย่างนี้

เป็นรูหมดแล้วเอาใช่ไหม
มันยังก็เหมือนด้วยว่ามันโดนหนามตำติดเอาไว้งั้นอะ ล็อกอะขยับไม่ได้

เหมือนนึกภาพว่าทุเรียนเนี่ยวางอยู่กับพื้นงูอยู่กับพื้น
ทุเรียนตกไปใส่อย่างนั้น อุ้ยน่าสงสารมัน ประมาณนั้น
ไม่รู้ว่าตอนนี้สภาพมันเป็นยังไง งั้นไปดูเพิ่มเติมใน เป็นอย่างนี้แหละ
ติ๊กต๊อกของคุณธนจูแปดแปดด้วยนะคะไม่รู้ว่าทุเรียนหรืองูนี่แหละ